เราตามเรื่องนี้กันมาสามวันเต็มแล้วนะคะ
สำหรับอาหารกลางวันเด็กเศษไก่วิญญาณฟักเนี่ย
ทีนี้คือหลังจากที่มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นมีคลิปออกมา
ผู้อำนวยการของโรงเรียนขออนุญาตบอกชื่อเลยละกันนะคะ
เพราะว่าเขามีรายชื่อออกมาแล้วเป็นโรงเรียนเทศบาลมเหยงนะคะ
อยู่ที่นครศรีธรรมราชผู้อำนวยการเนี่ยถูกสั่งพักงานชั่วคราว
เพื่อรอให้คณะกรรมการมาตรวจสอบว่าที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไร
ทีนี้ปรากฏว่าทางผู้ปกครองสิทธิ์เก่าแล้วก็นักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดมเหยงเนี่ยนะคะ
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคืนตำแหน่งให้ผอเดี๋ยวนี้
ผอเป็นคนดีและผอเป็นแพ้เป็นผู้รับเคราะห์
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนเทศบาลวัดมเหยงกันหน่อยค่ะ
คือนี่คือนางอำพรนะคะด่านคงรักผู้อำนวยการโรงเรียน

เพราะปปชเรียกให้มาสอบปากคำที่โรงเรียน

เด็กนักเรียนเนี่ยนะกรูกันเข้ามา
แล้วก็ดันประตูจนสามารถเข้ามาถึงตัวผอได้
วิ่งมากอดเนี่ยบางคนร้องไห้เลยค่ะ
บอกว่าเอาผอหนูคืนมาเดี๋ยวนี้

กัน

กลับมา อืม เดี๋ยวบอกจะได้กลับมา ไปเด็กๆไป

เรื่องเขามีกำลังใจมาทางไลน์

ขันข้างออกแล้วได้ตีไป
ที่บ้านนาตีที่เทศบาลตั้งแต่วันที่
สองกรกฎาคมจนกว่าการข้อเท็จจริงจะปรากฏ ซึ่ง

อย่าขออนุญาต

ตอบด้วยนะบอกว่าขออนุญาตแล้วกันเรื่องนี้เนี่ยขอไม่พูดถึง
บอกว่าผู้อำนวยการท่านนี้จริงแล้วเป็นคนที่น่ารักมาก
แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการรวมศูนย์การบริหาร
เรื่องของการจัดทำอาหารกลางวันให้เด็กนักเรียนเก้าโรงเรียน
แล้วให้เอกชนรายเดียวไปบริหารอบตเป็นคนทำแบบนี้
ก่อนหน้านี้โรงเรียนนี้ก็ไม่ได้มีเศษฟักวิญญาณไก่มานะ
ครับ ปกติ อาหารก็มาเต็มที่อะซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นกลุ่มคนในภาพเนี่ย
คือทั้งตัวแทนชมรมสิทธิ์เก่ามเหยงตัวแทนเครือข่ายผู้ปกครองเป็นสิบคนเลยค่ะ
มารวมตัวให้กำลังใจผู้อำนวยการนางอำพรนี่แหละ

ผู้อำนวยการเป็นผู้รับเคราะห์จากประเด็นเรื่องของการใช้ผู้รับเหมา
เอกชนจ้างผลิตอาหารกลางวันเด็กแทนที่จะให้โรงเรียนเป็นคนทำเอง
ทีนี้ที่บอกว่าเป็นแพ้รับบาปมันจะเป็นเรื่องแบบไหน
ครูหลายคนที่โรงเรียนให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะคะ
แต่บอกว่าขอไม่ออกหน้าไม่ออกชื่อนะเพราะกลัวจะได้รับผลกระทบ
ครูทุกคนพูดบอกว่าสงสารผู้อำนวยการโรงเรียนมากเลยนะ
ท่านเป็นคนตั้งใจทำงานไม่เคยทุจริตในหน้าที่การงาน
แต่ดันมาโดนกดดันและต้องตกเป็นแพ้แบบนี้
เรื่องก็คือว่าเทศบาลเนี่ยนะคะ
มีนโยบายให้โรงเรียนในสังกัดรวมแล้วเก้าโรงเรียน
ส่งรายละเอียดเรื่องงบประมาณอาหารกลางวันของนักเรียนในโรงเรียน

ประมูลอาหารกลางวันนักเรียนรวมกันครั้งเดียวเก้าโรงเรียนค่ะ

นั่นหมายถึงจะให้บริษัทเอกชนหนึ่งบริษัทเท่านั้น

ทำอาหารกลางวันแจกให้กับนักเรียนทั้งหมดเก้าโรงเรียน

นี่มันเป็นปัญหาเรื่องของการบริหารงานนะ
รวมศูนย์อำนาจไว้ที่เทศบาล
แล้วให้เทศบาลเป็นคนแจกจ่ายงบ
แล้วให้เทศบาลเป็นคนเลือกเอกชน
ที่มาทำอาหารกลางวันให้กับเก้าโรงเรียน
ซึ่งผู้อำนวยการหญิงคนนี้ไม่เห็นด้วย
เพราะเธอมองว่าทำแบบนั้นแล้ว
ถ้าเอกชนรับเหมาไปแค่รายเดียวรับผิดชอบเก้าโรงเรียน

ครูหลายคนบอกว่าพอหลังจากที่แสดงความคิดเห็นว่าไม่ค่อยเห็นด้วยนะ
อำนวยการโรงเรียนคนนี้ถูกกดดันมาตลอดเลย
จนสุดท้ายก็ต้องยินยอมทำตามที่ทางเทศบาลต้องการ
ก็คือให้เอกชนรายเดียวทำอาหารกลางวันให้เก้าโรงเรียน
แล้วก็มาเกิดเป็นเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยแหละค่ะ

ดูให้รอบด้านกันด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ย

ฝากสองกระทรวงหลักกระทรวงศึกษาธิการกับมหาดไทยนะคะ
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเชื่อว่าคนดีผีคุ้มนะคะ